ให้กับพระท่านได้ว่ายาบ้ามันแก้ได้ไหม
เพราะว่าผู้ชายคนหนึ่งเป็นธาตุยาบ้า
อยากได้เงินไปซื้อยาทำอย่างไร
บุกไปหายายยายเล่นไพ่อยู่

ไม่อันนี้หนุ่มคนนึงนี่แหละหนุ่มคนนึงแหละ
เขาก็ไปตียายในวงไพ่

เอาไปดูซิว่าไอ้ยาบ้ามันรักษาได้จริงไหม

ยาบ้าไม่ได้รักษาโรคครับ
แต่ว่าทำให้คนปกติมันเปลี่ยนไป

ทำร้ายได้แม้กระทั่งยายตัวเอง

จะเอาให้ตายอยู่ในบ้านนะขณะที่กำลังคือในวงไพ่มันก็ผิดกฎหมายนะ
เป็นวงไพ่ไม่รู้จะจับใครก่อนดีนะวงไพ่กับคนติดยานะฮะ
หลังจากผู้ชายคนนี้เข้าไปขอเงินยายเพื่อเอาไปซื้อยาบ้าแต่ยายไม่ยอมให้
ก็เลย ยายเนี่ยนะนั่งอยู่สุดท้ายนะโอ้โหแบบคุณยายนะ
ก็นอนร้องครวนคลางด้วยความเจ็บปวดนะเพราะว่าหลานไปบีบคอครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่อำเภอบรบือที่มหาศาลคาม
ชาวบ้านก็พากันไปแจ้งความแล้วครับนะไปจับหลานชายผู้ก่อเหตุ
แต่หลานชายก็หนีไปแล้วสุดท้ายตำรวจก็ต้องเอาตัว
ดำเนินคดีแต่ยายนะนอนแบบเจ็บอะโดนหลานทำลายนะครับ
อย่างที่บอกว่ายาบ้ามันไม่ได้ทำให้คนดีขึ้นหรอก
ได้รักษาโรคหรอกทำให้คนกลายเป็นปีศาจไปแล้ว